ส่วนช่วงครอบครัวบัวหลวงต้องติดตามฟังกันให้ดีจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้นะสำหรับนโยบายของสหรัฐก็ดี
นโยบายของทรัมป์ก็ดี ล่าสุดถอนตัวออกจาก ที พี พี
ไม่รู้ว่าจะมีเหตุหรือว่าผลกระทบอะไรกับเศรษฐกิจบ้านเราหรือเปล่า
วันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพแล้วก็คุณสินทนันบุญยอด

เข้า สู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงวันนี้เอาสาระดีๆทางด้านเศรษฐกิจมาฝากท่าน ผู้ชม นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นนี่ปิดบวกไป แปดจุด สวัสดีครับครับ อืม ใช่ แล้ววันนี้มีอะไรเอ่ย
นะพี่ ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะครับ แต่นักลงทุนต่างชาติยังคงขายอยู่นะ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ
สถาบันในประเทศเนี่ยกลับมาซื้ออยู่
นะครับและที่สำคัญกลุ่มที่น่าสนติดตาม เมื่อวานนะก็คือ กลุ่มไหน
กลุ่มพลังงานกับกับปิโตร
สองกลุ่มนี้ ใช่ นะครับเพราะว่าขารับกับว่า
ใช่ ใช่ ดีเพราะอะไรดีเพราะอะไร อันนี้งบกลุ่มนี้ก็เตรียมไล่ออกแล้ว นะ
โอ้โหก็นึกภาพนะปี สองพันสิบห้า เนี่ยน้ำมันอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญ
งบกลุ่มพวกนี้นี่โอ้โหเละเทะเลยนะ
ปี สองพันสิบหก หรือปลายปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเหรียญ ห้าสิบ
เพราะฉะนั้นงบกลุ่มนี้ต้องกลับมาดูดีแน่
ก็น่าจะทำให้ผลตอบแทนของบริษัทเหล่านี้น่าจะดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้
ต้องนะครับเพราะฉะนั้นติดตามงบได้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยทุกคนก็อยากเห็นว่า
กลุ่มไหนดีกลุ่มไหนไม่ดี
กลุ่มแบงค์ออกมาแล้วโดยรวมนี่ถือว่าดีนะ
ใช่ ใช่ ถือว่า ถือว่าไม่เลว ฉละ อ่า เพราะ ฉะนั้นกลุ่มถือว่าไม่เหลือแล้วล่ะ
เป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็กลุ่มพลังงานก็ค่อนข้างใหญ่ในบ้านเราเหมือนกัน นะครับ ใช่
ใครก็อยากรู้ว่าฉันเติมน้ำมันปตททุกวันเนี่ยงบเขาจะเป็นยังไง นะ อ่า

อ้าว เอาเป็นว่ายังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ต้องติดตามกัน
ใช่ผมว่าจะมีลุ้นนะผมว่ามีลุ้นนะ นะครับ นะครับ
นี่น่าจะเป็นตัวสนับสนุนว่าวันนี้หุ้นไทยก็น่าจะขึ้นต่อได้
อ่านะครับเพราะว่าดาวโจนส์นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วนะ ลุ้นเหมือนเดิม

ต้องซื้อ แอล ที เอฟ ตอนนี้ขึ้นขึ้นอย่างนี้
คนที่ผมเคยที่ผมเคยคุยไว้จำได้ไหมครับ หลาย ๆ คนบอก

คุณว่า ใช่ อดทนรออดทนรอนิด นึง

ใช ไม่จำเป็น ต้องรีบขาย ถูกต้องครับ ไม่ จำเป็นต้องรีบขาย นะค่ รับตลาดหุ้นก็ยังดูดีอยู่นะครับ
และที่ ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่น่าสำคัญก็คือ เนาะ
แลกเปลี่ยนระหว่างเงินกับไทยเงิน ยู เอส กับไทยบาท แข็งค่า อืมแข็ง
แข็งเลยอยู่ประมาณแถวสามสิบ ห้าจุด สองจุดสาม ประมาณนั้น สามร้อยสามสิบห้าต้น

แล้วก็ถ้าถ้ามองดูแล้วจริงๆแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาว

จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูเอ่อ currency หรือสกุลเงินต่างๆ ที่พวกเรานิยมจะไปเที่ยวกันเนี่ย

ใครอยากไปญี่ปุ่นอยากไปอเมริกัน

ใช่หลายๆคนบอกว่าไม่อยากซื้อเก็บ

ธนาคารกรุงเทพ อ่าเปิดเป็นบัญชีเงินเงินฝากต่างประเทศได้เลย
ติดต่อไปที่สาขาของธนาคารกรุงเทพใช่

ของไทยเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง

เนี่ยแล้วด้วยนโยบายต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ย
เราจะเห็นว่าเซิร์ฟให้มีมีแนวโน้มให้ดอกเบี้ยเนี่ยจะขยับขึ้น
ดังนั้นดอกเบี้ยของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยขยับขึ้นสูงมากเลยนะ แล้วก็
ถามว่าแล้วทำไมเงินต้องออกไปตอนที่ดอกเบี้ยมันขึ้น
ใช่ อ่าก็ต้องบอกว่าตามหลักแล้วเนี่ยดอกคือดอกเบี้ยก็คือผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ย
จะมีทิศทางผกผันหรือตรงข้ามกับราคาของบอร์ด
อ่าเวลาเขาขายออกมาราคาก็จะลดลง
ใช่พอราคาลดลงปุ๊บหมายความว่าอัตราผลตอบแทนที่ตลาดคาดหวังจะสูง
ดังนั้นในช่วงของปลายปีอัตราผลตอบแทน สูงราคาก็จะต้องลงมาเรื่อย พันธบัตรรัฐบาล
ดังนั้นทุกคนก็ต้องรีบขายก่อนเอาเงินออกมา

ตลาดตั้งแต่ต้นปีนี้ เยอะเหมือนกัน ใช่

อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังก็เริ่มจะส่งทรงตัวแล้วก็ขยับลงมานิดหนึ่งตามพื้นฐาน
ตอนนี้ราคาบอนด์ก็กำลังจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดอกอัตราผลตอบแทนเริ่มลดลง
คนก็เริ่มหันกลับเข้ามาลงทุนในพันธบัตร
หน่อยก็คือพันธบัตรรัฐบาลนี่แหละ ก็คือมาเป็น ใช่
ฐบาล ใช่ นะครับก็จริงๆ

เพราะปลายปีเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์

ลงมาหนึ่ง หนึ่งกว่าๆแล้ว หนึ่ง จุดเจ็ด หนึ่งจุดแปดประมาณนั้นละลงมานิดนึงละนะครับ หนึ่งกว่าๆแล้ว
มาพูดถึงตัว อ่า นโยบายอีกตัวหนึ่งของทางคุณ ทรัมป์นะครับ

ต้องมีการทำประกันต้องจ่ายเงิน
ไม่อยากใช้จ่ายเพราะว่าสุขภาพสำคัญ ใช่ใช่
กลับมาในในฐานะคนเป็นเจ้าของประเทศ
วันนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าทรัมป์คือนักธุรกิจ

ถามว่าต้นทุนที่แพงที่สุดของประเทศตอนนี้คือต้นทุนอะไร อ่ารายจ่ายโดย เฉพาะ โอบา มาแคร์ เอา กันเลยนะโอบามาแคร์ ไม่ใช่ เรา ต้องเห็นว่า ต้อง รายจ่าย จ่าย นู่น โรมิง ไม่ใช่ ไม่มี ไม่ใช่ใช่ไหม โอบามาแคร์

จนบางครั้งไม่สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ใช่ไหม

ถูกต้องดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือลดค่าใช้จ่ายก่อนแต่ถาม

สิงคโปร์มาเลเซียบรูไนแล้วก็เวียดนาม โอ้ฟังฟังแล้วมีคนบริโภคอยู่ไม่กี่คนเอง อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ดูแล้วเหมือนจะครบวงจรนะ มีคนบริโภคผู้ผลิตคน ค้า
โตผู้ค้าขาย อ่าพวกเราต่างๆประเทศเกิดใหม่ผู้ผลิต ค้าขาย

ญี่ปุ่นก็เป็นผู้ที่เป็นเป็นคน
สร้างแบรนด์นะ พูดง่ายคนบริโภค น่าจะเป็นอเมริกาอยู่คนเดียวอืมใช่
นั้นถามว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะสร้าง
สร้างโรงงานสร้างต่างๆผลิตแล้วผลิตเองแล้ว

ใช่ นะเหมือนคนซื้อของเหมาเข่ง กลุ่มพิจารณาก็คือในกลุ่มเท่านั้นเอง

มีคุณคุณภาพที่แย่ที่สุดต้องห้ามแบบนี้นะ

คุณจะเอาของไม่ดีที่สุดไว้ข้างล่างไหม

แล้วก็ค่อยมาคุยกันใหม่ว่า criteria เป็นยังไง

แต่ว่าจะมีการตกลงกันใหม่มี
ในการคุยในเรื่องของการค้ากันใหม่เท่านั้น
นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตานะครับ

ดังนั้นเนี่ยเราการค้าประเทศมันหยุดไม่ได้
แต่ต้องมีการ set up กันใหม่โดยทรัมป์
ว่าเราจะเอาสาระดีเกี่ยวกับการยกเลิกการค้าเสรีเนี่ย

นะครับ ครบถ้วนนะครับ ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับยินดีเลย ครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณศรีธนันด้วย